เราไปติดตามบรรยากาศการแข่งขันวันแรกนะครับ
ของการแข่งขันขี่ม้านานาชาตินะครับ Princess Cup นะครับ

สำหรับการแข่งขันในรายการนี้นะครับขี่ม้า Princess Cup นะครับ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จทรงเป็นประธานเปิดการแข่งขันขี่ม้า Princess Cup Thailand สองพันสิบเจ็ด โดยมีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ในฐานะที่ทรงเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการนโยบายจัดการแข่งขันเฝ้ารับเสด็จในการนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงตรวจความพร้อมของอุปกรณ์ข้ามเครื่องกีดขวางที่ใช้ในการแข่งขันและทอดพระเนตรการแสดงขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง
โดยผลการแข่งขันแชมป์ก็เป็นของนักกีฬาจากประเทศไทย
จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับปีนี้นอกจากนักกีฬาไทยแล้วก็ยังมีนักกีฬานาชาติระดับโลกมาแข่งขันด้วย
ก็เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ประจำปีอยู่แล้วนะครับ